ซี อี โอ อ่า ซี โอ วี แห่งหงทอง ค่ะ

ว่าถูกสลากรางวัลที่หนึ่งหรือว่า

นะฮะหรือว่าหน้าม้าอะไรเนี่ยนะครับ

เรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงที่สั่งสมมา
เพื่อโปรโมทบริษัทมีการนำหน้าม้าที่รับจ้าง
รายการทีวีปฏิเสธทุกอย่างนะตอนแรก ปฏิเสธทุกอย่างฮะ
ร้องไห้ร้องห่มเลย แค่ผ่านมาแค่คืนเดียว ร้องไห้ร้องห่มขอโทษสังคม
เออบอกว่ายอมรับว่าจ้างหน้าม้ามาเป็นคนถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
มาเป็นคนที่ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์จากหงทองและถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
แล้วก็มีการขอโทษขอโพยไปแล้วนะครับรวมถึงพูดถึงบอสนวัฒน์ด้วย
ทีนี้ทีมข่าวก็ต้องไปถามทางบอสนวัฒน์นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะเพราะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแต่ยังรู้สึกว่าไม่ได้ยอมรับผิดจริง
เพราะยังไม่มีความชัดเจนอยู่อีกหลายเรื่องแล้วก็ยังโยนความผิดให้คนอื่นครับ
และการใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันเป็นเทคนิคทางคำพูด นะฮะ
ใช้ไม่ได้นะครับการร้องไห้ก็ไม่ช่วยอะไร
จริงต้องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
และถ้าจะไกลเกลี่ยก็ไปที่ศาลให้ศาลได้รับรู้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่มาขอโทษตรงกลางผ่านไมค์อะไรแบบนี้นะครับ
บอสนวัฒน์ยังบอกอีกนะฮะว่าคนที่ถูกเซ็ตให้มารับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เพราะผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งงวดก็มีนะ
งวดเดือนมิถุนายนลองไปเช็คดูนะครับ
ได้โพสต์อินสตาแกรมเมื่อช่วงสามทุ่มที่ผ่านมา
ขอโทษที่โพสต์ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
เกิดความตื่นเต้นนะครับทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วก็สื่อสารผิดพลาดนะครับ
ที่จริงไม่ได้ถูกเองแต่ได้ส่วนแบ่งจากรางวัลที่หนึ่ง
จากพี่ที่ถูกรางวัลแล้วก็ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้จ้างไปอะไรนะไม่ได้รับจ้างนะไม่ได้รับการจ้างนะฮะ

ส่วนที่ไม่ได้นำเงินกลับในวันแสดงคอนเสิร์ต

ได้ให้พี่สาวไปรับเงินมาภายหลังนะครับ
ซึ่งปัจจุบันเงินรางวัลที่หนึ่งก็ใช้ไปบางส่วนแล้วล่ะ

ซึ่งก็มีการเนี่ยมีภาพรับเงินแล้วก็คลิปเสียงของเจ้าของรางวัลชี้แจงด้วยนะครับ ครับ
เรื่องนี้มันค่อนข้างจะอะไรนะคุณ
ซับซ้อน ซับซ้อน อืม บอสณวัฒน์เนี่ย ซับซ้อน
แชร์โพสต์ของบิ๊กเอ็มพร้อมกับบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยโพสต์ว่าได้ลอตเตอรี่มาช่วงเย็นสามสิบกันยายน
ยืนยันอยู่หลายครั้งแถมร้านเพชรที่ถูกรางวัล
ก็ยืนยันว่าถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาจากการแถมในการซื้อเพชรจริง
การถูกจริงหรือไม่จริงง่ายนิดเดียวที่ตอบฮะ
และยังเหน็บอีกนะครับว่าถูกรางวัลงวดหนึ่งตุลาคม
เพิ่งมาหายตื่นเต้น สามสิบ ธันวาคม บอสณวัฒน์บอก
ก็ต้องตามดูต่อไปว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงนะครับ
มันซับซ้อนจริงนะคุณมันเกี่ยวยงไปถึงอีกหลายคนไม่รู้ยังไง
จุดเริ่มต้นแค่ตอนแรกหงทองไปเป็นสปอนเซอร์ให้เวทีมิสแกน
แล้วก็มีสัญญากันว่าต้องให้คนที่ได้ตำแหน่งไปช่วยโปรโมท

ตอนหลังเหมือนกับส่งมาแล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ตามที่ตกลง
มันก็เลยเกิดขบวนการขึ้นมาว่าคุณนวัดโอ้โหก็อย่าเรียกว่าแฉก็ได้อะ
พอย้อนกลับไปดูกลับไปแฉมันเกี่ยวยงกับร้านเพชรเกี่ยวกับบิ๊กเอ็ม